ที่ร้องเพลงนี้นะคะนึกถึงพี่บอลเชิญยิ้ม
เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์เลยค่ะ
เป็นการรวมตัวของแก๊งมาดีครับ

รวมไปถึงพี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองค่ะงาน
เรียกว่าเวทีแทบแตกค่ะ

แต่ว่านานทีปีหนจะได้ร่วมเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันแบบนี้ค่ะ

เชียร์คือแน่นฮอสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งปล่อยมุกหยอก
กันสนั่นค่ะแค่ช็อตเปิดตัวก็สั่นสะท้านทั้งเวทีค่ะ

โดดีดงโดดีดง
คุณผู้ชมแต่ว่าท่อนฮุกมันชวนจักรจี้ไงไม่รู้นะ
มันฟังแปลกนะคะมีอารมณ์ขึ้นด้วยนะ

ดมพ่อผมสิครับ เพลงเขาจริงๆเนี่ยโดดีดงดีโดดีดงแล้วเมื่อกี้ได้ยินนะแจ๊ลูกตาดมตาดม

แบบว่าเป็นมุกฉุนเฉียวนิดนึงเออนะคะเฮฮามาก จริงนะคะอ้าวนะคะ ถือว่าเป็นมุกแซวกัน คุณพ่อคุณซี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
แล้วก็สร้างความสุขให้แฟนค่ะก็เลยจัดเต็มจัดหนักค่ะ
ค่ะ วันนี้

ว่าเป็น big surprise จริงที่
ครบนะครับผมครบทีมเลยวันนี้ จะบอกว่าวันนี้คนดูไม่รู้ด้วย

ทองโตเต๋แล้วด้วย ใช่ใครวะ เรียกจักรีนขึ้นไปเต้นด้วยดีกว่า
แต่งตัวหน้าลวนลาม แต่งตัวหน้าลวนลามเหรอยังไงอะ
งานนี้แม่ตั๊กก็ต้องทำใจนิดนึง

เพราะว่ามันดึกมาก
ไหนได้เจอหนุ่มแจ๊ดในร่างโตโยแล้วค่ะ
ต้องถามให้เคลียร์ว่าตกลงโตโย
จะกระโดดลงสระตามรอยพี่โตโน่หรือเปล่า
นี่งานนี้นะคะเจ้าตัวยังอ้ำอึ้งค่ะ

เมื่อวานไอ้แจ๊ดมันก็เพิ่งกระโดดมานะ

เพิ่งโดดทะเลาะกับเมียโดดลงจากรถเลย

ยังไม่รู้อะเดี๋ยวไม่รู้ว่ายังไง

ปีใหม่แจ๊ดอยากได้เสื้อตัวใหม่
ไปเช็คราคาแล้วคุยกับเมียมันไอ้แจง

แล้วสามีเขาคุณแจ๊ดไปชุมพรคนเดียวด้วย

เอ อ นะคะ เอาล่ะก็ไปเคลียร์กันเอาเองเนาะแต่ว่าเรา แค่สร้างรอยร้าวเฉย ๆอ๋อ โอเคโอ เค เอองาน นี้ยัง ไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออ โอ้ยสร้างความสุข รอยยิ้ม เออ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุก
เรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่ว
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชม
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ